ไม่ใช่คุณแต่ว่าจะพาคุณไปดูที่กระบี่
ตายแล้วแค่จงอางตัวเล็กยังน่ากลัว
นี่สามเมตรนะแล้วเลื้อยขดไปอยู่ใต้
ตรงคานหลังคาบ้านไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

เดี๋ยวทำไมเป็นที่ของคุณล่ะครับน้องใบตอง

ลงมาจงอางตัวนี้ซ่อนอยู่ใต้คานของบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์
หมู่ห้าตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
นายจตุพรอารามอายุหกสิบสองปีเนี่ย
เขาบอกว่ามันเลื้อยขึ้นไปอยู่ตรงนี้คุณ
ใต้คานหลังคาบ้านเนี่ย
คุณแล้วดูโอ้โหน่ากลัวจริงเนาะ ถ้าเงยหน้าไปเห็นอย่างเงี้ยโอ้ อ้าปากค้างเลยอะ ตัวใหญ่ตัวยาว ช็อกค่ะ
ถ้าไม่คิดว่าเป็นงูผมนึกว่าท่อแอร์

ขาวนะแต่ท่อแอร์มันควรจะไม่ขดขนาดนี้ไง
แล้วทีนี้ค่ะอาสาพิทักษ์งูอ่าวลึกเนี่ยก็ต้องมาช่วยเหลือ

ช่วยเกี่ยวให้งูลงมาข้างล่าง
แต่งูก็พยายามใช้ลำตัวมันรัดคานเอาไว้

เอาลงจากคานก็ไม่ยอมลงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
คือเวลาคนจะเอาลงมันไม่ยอมลงไง
แต่กู้ภัยเนี่ยพยายามทั้งดึงทั้งแกะทั้งงัดทั้งโอ้โห
ใช้เวลาไปกว่ายี่สิบนาทีคุณ
สุดท้ายงูตัวนี้ยอมลงจากคานแล้วนะคะ

งูตัวนี้ยอมลงจากคานแล้ว
กู้ภัยก็เลยแบบว่าเอาลงมาเสร็จเขาเห็นว่าลำตัวงูเนี่ยมีร่องรอยเหมือนพึ่งลอกคราบ
ก็เลยทำให้คุณสังเกตเห็นไหมว่า
งูเนี่ยตัวเขาจะดูมีสีขาวคล้ายกับจงอางเผือก

มันจะขลับกว่านี้มันขลับกว่านี้

ขาวเพราะว่ามันเพิ่งจะลอกคราบคุณ
แล้วก็เลยจับมาวัดความยาวนี้เกือบสามเมตรอะ

นั่นแหละแต่ว่าน้ำหนักหกกิโลกรัมก็ตัวใหญ่อยู่
กู้ภัยเขาก็หลอกล่ออันนี้คือเป็นวิธีการ
ใช่เขามีความชำนาญนะคุณนะ
นะคะแล้วเขาก็หลอกล่อให้มันเข้ากล่องพลาสติกอะ
พอมันเข้ากล่องพลาสติกไปเขาก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ที่เราเห็นกันแต่ก็อย่างที่เห็นนะคุณ
เขาก็ต้องมีวิธีการใช่ไหมกว่าจะหลอกล่อ

ด้วยความที่ว่าแบบเขาอาจจะมีพิษหรือว่าแผ่แม่เบี้ยอะไรอย่างนี้
วิธีการที่จะจับเขาอาจจะไม่สามารถจับเข้าถุงกระสอบได้เนอะ
สังเกตไหมจะต้องเป็นกล่องหรือรังพลาสติก
แล้วก็ให้มันหลอกล่อให้มันเลื้อยเข้าไป
ด้วยตัวของมันเองแล้วก็แบบค่อยปิดฝาไป
แต่ก็ไม่แน่คือเขาอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไป
ตามชนิดของงูก็อันนี้ไม่ทราบ

ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับน้องหนูดูแล้วเนี่ย

คือไม่ใช่บอกว่าพี่พี่ชนะผมดูตลอดข่าว

ผมรู้แล้วจับงูยังไงบ้าแล้วไปจับเองมันฉกให้นะ
เห็นไหมเนี่ยคุณดูเจ้าหน้าที่เขายังต้องมีการฝึกฝนเลย